คิดเนี่ยที่บอกว่าไปรับรูปปั้นฤษีหน้าวัวมาใช่ไหม

แล้วคนที่บ้านก็บอกว่าให้หมอปลามาดูหน่อย

แล้วทันทีที่ป้าสมคิดรู้ว่าหมอปลาอยู่หน้าบ้านแล้ว

ลงไปนอนเกลือกกลิ้งกับพื้นเลยคุณผู้ชมตอนแรกเหมือนป้าสมคิดแกนั่งพนมมือ กุมหน้า ค่ะ
คนต้องบอกป้าใจเย็นใจเย็นป้าใจเย็น โอ้โหกลิ้งใหญ่เลย
คุณผู้ชมฮะนี่คือป้าสมคิดจำนงฤทธิ์อายุหกสิบปีครับ โอ้โห
เหมือนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนี่คืออาการเมื่อวานนี้ครับ
ถือว่าเบาลงจากวันก่อนหน้านะวันแรกที่ทีมข่าวไปเจอ
เพราะก่อนนั้นป้าสมคิดอาการทั้งลงไปคลานกับพื้นดีดขาหลังด้วยจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชม
ขาหลังคล้ายกับวัวเลย ตอนที่มีอาการเนี่ย ป้าบอกว่าได้ยินเสียงวัวร้องดังก้องอยู่ในหู
ซึ่งอาการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ป้าประสบอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้นมาหลายปีก่อน
ญาติเชื่อว่า มีสาเหตุอีกอย่างคือมาจากที่ป้าเนี่ยไปรับรูปปั้นฤาษีปู่ฤาษีหน้าวัวมามาบูชา
นี่คุณผู้ชมฮะภาพที่เราเปิดให้ดูวันก่อนเนี่ยคลานแบบนี้คลานด้วยข้อศอกแล้วก็เข่า
ก็เลยทางบ้านอยากให้หมอปลาเนี่ยเข้ามาดูมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
วินาทีที่นายแพทย์ปลาหรือหมอปลามาถึง นะ เออ สิ่งแรกที่เขาทำคือให้ญาตินี่เอารูปปั้นปู่ฤาษีหน้าวัว ให้ป้าสมคิด เออ เออ เออครับอืม
แล้วพอป้าสมคิดเห็นรูปปั้นทำยังไง นี่นั่งอยู่ข้างๆกันเลยนะ คว้ามา ป้าสมคิดคว้ารูปปั้น ปู่ฤาษีหน้าวัวมาอืม
แล้วก็มาลูบนี่ลูบแบบนี้ ลูบไปร้องไห้ปาดน้ำตาไป
หลังจากนั้นป้าสมคิดครับไปนั่งสมาธิหน้าโต๊ะหมู่บูชาเหมือนที่เคยทำแล้วก็มีอาการคลานอีกแล้ว
นี่หน้าโต๊ะหมู่อยู่ตรงนี้นะเก็บเท้านิดนึง ก็นั่งอยู่เหมือนไม่มีอะไรสักพักคลาน
คล้ายวัวต่อหน้าหมอปลาให้หมอปลาเห็นเลยฮะดูตอนนั้นหน่อย

หมอปลาบอกก็เวลาสามีและลูกชาย

เวลาถามเรื่องเงินป้าสมคิดอาการออกเลย
เหมือนถูกผีวัวหรืออะไรเข้าสิงทันทีเลย

เป็นสาเหตุทำให้ป้าสมคิดเครียด

ค้นสร้อยทองของป้าสมคิดแล้วพบว่า
สร้อยที่ป้าเก็บเอาไว้อ้าวป้า

ตู้นี้จะเก็บเงินเก็บทองของป้าไว้นะ

เจอแบบนี้ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้

มิจฉาชีพหลอกเปลี่ยนทองมา
เอาทองปลอมมาแทนทองจริงฮะ

แต่กลับยอมเปิดปาก

มันจะหายได้ไงป้าป้าตอบมาให้ใคร
ป้าตั้งสติใครเอาเงินป้าไป

นี่ไง จับใจความไม่ค่อยได้คุณผู้ชม

แลกทองจากป้าไปเอาทองปลอมมาแลกไป

แต่ป้าสมคิดแกก็ไม่ได้ตอบแบบชี้ชัด
ก็ตอบแบบคงอย่างนั้นละมั้งคงอย่างนั้นละมั้งนอกจากสร้อยทองแล้วยังมีแหวนที่
เป็นทองปลอมด้วยเป็นของปลอมนะรวมไปถึงเลสข้อมือที่ลูกซื้อให้ก็หายไปอีกเชื่อว่าป้าสมคิดค่ะ
อาจจะนะอาจจะถูกมิจฉาชีพหลอกเปลี่ยนทอง

แล้วความจริงที่ปกปิดเอาไว้ก็ถูกเปิดเผย
วันนี้แหละคุณผู้ชมวันที่หมอปลาไป

พาป้าสมคิดไปรักษาอาการเครียด

ไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเปล่าครับให้ไปที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีแล้วเดี๋ยววันนี้ครอบครัวจะพาป้าสมคิดไปที่บ้านของหมอปลานี่แหละจะได้รั
กษาเผื่อว่าอาการจะดีขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้ป้าสมคิดขอให้ หายเครียดโดยไวและอาการไม่เป็นแบบนี้อีกนะครับ ค่ะ